เวลาเราเจอเหตุการณ์อะไรที่มันตกอกตกใจเราก็จะต้องมีสติเหมือนคุณพี่ท่านนี้ค่ะ
เมื่อกี้นี้วัวใช่ไหมคะนี่ไก่ค่ะ
ไก่ชนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์โดนเขมือบค่ะ
พี่เหลือมเข้ามาเขมือบไก่ชนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ราคาหลักแสนไปแบบโอ้ยเอามือทาบอก
เหตุเนี่ยมันเกิดที่บ้านหลังหนึ่งหลังนี้นะคะในพื้นที่หมู่หกตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา
จังหวัดชนบุรีเจ้าของบ้านเขาได้รับแจ้งแล้วก็รีบแจ้งกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่า
เขาพบงูเหลือมขนาดใหญ่ยักษ์มันบุกมากินไก่ในเล้าที่เลี้ยงไว้ค่ะ
คนที่แจ้งเนี่ยนะคะชื่อว่าคุณพี่จิรชัยชุมแสงเจ้าของบ้านนะคะ
คุณพี่จิรชัยเล่าให้ฟังบอกตอนช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เนี่ย
ก็ได้ยินเสียงของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ชนราคาเหยียบแสนนะคะ
ราคาเหยียบแสนนี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ชนที่พันธุ์ดีมาก
แล้วเสียงมันร้องอะมันดังมาจากในเล้าแต่ร้องแป๊บเดียวแป๊บเดียวเสียงก็เงียบหายไป
เขาก็เลยตกใจเอ๊ะทำไมไก่ถึงร้องแล้วก็ร้องแป๊บเดียวแล้วเสียงก็หายไป
ก็เลยอะเดินไปดูซิว่าไก่มันเป็นอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าเดินไปดู
โอ้โหคุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอดทำอะไรไม่ถูกพระเจ้าจอร์จ
ไก่ชนโดนงูเหลือมเขมือบตายจ้ะสามตัว โอ้เนี่ยนอนแน่นิ่งอยู่อย่างเงี้ย
ส่วนอีกหนึ่งตัวนะคะคาตาเลยค่ะ ยังไง
งูกำลังเขมือบกลืนลงท้อง
เจอแบบนี้คุณพี่บอกตั้งสติก่อนตั้งสติตั้งสติหลังจากนั้น
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยต้องมาจับแล้วไอ้เจ้าเหลือมวายร้ายตัวนี้
เจ้าหน้าที่รีบมาถึงเลยค่ะทำการหาค่ะหาเจ้าเหลือมหน่อยเจ้าเหลือมยักษ์จอมเขมือบไปอยู่ไหน
แล้วก็พบว่างูเหลือมตัวนี้มันมีขนาดที่ใหญ่มาก
ความยาวเนี่ยเจ็ดเมตร น้ำหนัก ความยาวสี่เมตรน้ำหนักเจ็ดกิโลกรัม
นี่ค่ะคุณดูท่าทางของมันโอ้โหมันเขมือบไก่ชนต่อหน้าต่อตาไปหนึ่งตัว
แล้วก็รัดไก่ไว้ที่ยังไม่ได้กินนะนะไปอีกสามตัว

กะว่าจะกินแต่คาตาเนี่ยเขมือบไปแล้วหนึ่งตัว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าแบบล้อมจับกลุ่ม
แล้วก็ถุงที่เอามาไม่รู้เล็กไปหรือเปล่า
เพราะตัวมันใหญ่จริง
ใช้เวลาไม่นานค่ะเจ้าหน้าที่เขาฝึกมาดีนะคะ

แล้วก็จะนำมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ถึงแม้ว่างูเหลือมจะจากไป

เพราะว่าไก่ชนที่ตายไปทั้งหมดสี่ตัวนะ

เขมือบอยู่ต่อหน้าต่อตาอีกหนึ่งตัว
มูลค่ากว่าสามแสนบาท ค่ะ โอ้ my god.
ไอ้งูเอ้ยไม่ได้รู้เรื่องเลย
เข้าเล้าไปเสียตังค์เยอะเลยเนี่ยเป็นไง

เข้าเล้าเนี่ยมีแต่เสียกับเสีย

เขาเรียกเล้าไก่ชนราคามันแพงไง

นำจากคนที่เคยเข้าเล้ามาก่อนหน่อย

มีคำแนะนำดีอยากจะฝากบอกเหลือมไหมคะ

เวลาจะไปกินกงกินไก่ไปกินไก่ข้างนอกเลย
อย่าไปกินไก่ในร้าวไก่ในร้าวมันแพง
เนี่ยเห็นไหมรวมแล้วเนี่ยตั้งเท่าไหร่สามแสน

โอ้โหตอนนี้ถูกจับเข้าป่าไปแล้วค่ะคุณชนะ

งั้นเดี๋ยวจับมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
จะเปิดมงเปิดเมมอีก บ่นอะไร